มาอีกที่หนึ่งครอบครัวค่ะครอบครัวคำสิงครอบครัวนี้ไม่ได้โม้นะ
มากันทั้งครอบครัวจริงนะคะเพราะว่าเราเห็นพี่บาสสมรักคำสิงเนี่ย
เขาโดดมาร่วมงานเรื่องขุนบรรลือกับพี่หม่ำครั้งแรก แล้วก็ยังพาลูกชายคนที่สองน้องโบ๊ทภูวรักษ์เนี่ยน้องโบ๊ท
เขาเป็นนักฟุตบอลนะนักฟุตบอลนี่รุ่นจิ๋วมากแต่ลีลาเนี่ยไม่แพ้คุณพ่อเลยนะ
ไม่รู้ว่าลีลาขี้โม้หรือ ว่าลีลา น่ารักนะคะ พร้อมกันนี้นะคะพี่บาสเนี่ยเขาก็เปิดใจให้ฟังถึงคดีล้มละลายที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกโหมีหนี้สินกองโตเลย เขาบอกไม่ได้โม้
รวมไปถึงเรื่องของการรับราชการทหารว่าโดนปลดจริงเท็จยังไง
น้องโบ๊ทเนี่ยเหมือนคุณพ่อขนาดไหนไปดูกันค่ะ

ชื่อโบ๊ทภูรักคำสิงครับ
เป็นไงคะคุณพ่อเท่ไหมในหนัง
ไม่เท่าไหร่นะคะเพราะดูตัวอย่าง

ไหม บ่ครับ ทำงานปกติ
ติใช่ไหมตอนนี้คือ ครับผม ทำงานอย่างเดียวเลย

ไปปกติฮะปกติไม่มีอะไร
ค่ะเรื่องข่าวก็เคลียร์ไปหมดเรียบร้อยไหม
ข่าวก็เป็นเรื่องของทนายเรื่องของ

เราก็อยู่ยิ้มไปไม่มีอะไร

เรื่องคดีความที่หลายคนสงสัย
ว่าถูกฟ้องล้มละลายนั่นนู่นนี่จะเป็นยังไง
พี่สมรักเขาไม่ได้กังวลอะไรเลยนะคุณ ชิลมาก

มันก็ปล่อยให้ดำเนินไปตามขั้นตอนทางกฎหมายนั่นเอง

ยิ้มได้หัวเราะได้เหมือนเดิม ใช่แล้วไม่ได้โม้ด้วย